คุณผู้ชมในขณะเดียวกันอีกหนึ่งอย่างที่เป็นอันตรายและข่าวสะเทือนขวัญก่อนหน้านี้
ก็คือเด็กอายุ สิบสี่ ที่ใช้ปืนแบล็งกันดัดแปลงแล้วไปก่อเหตุยิงที่ห้างพารากอน
แล้วมีคนเจ็บและมีคนตายเนี่ยนะฮะล่าสุดครับวันนี้ครับคุมตัวผู้ต้องหาสามคน
ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันกับผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ปี
เพราะสองคนเป็นพ่อลูกกันจากยาลาที่ขายปืนแบล็งกันให้กับเด็ก
และอีกหนึ่งคนที่จับได้ก่อนหน้านี้ก็คือขายพวกกระสุน
วันนี้ครับคุมตัวขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกและค้านการประกันตัวนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสนยานาวาคุมตัวนายสุวรรณหงษ์นายอัครวิทย์
นี่สองพ่อลูกนะฮะ ที่คุมตัวมาได้จากยะลาแล้วมาสอบปากคำก่อนหน้านี้
อีกหนึ่งคนคือนายปิยบุตรครับรวมแล้วสามผู้ต้องหา
ที่ขายปืนแบล็งกันและกระสุนให้กับเด็กอายุ สิบสี่ ปี
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา
คุมตัวผู้ต้องหาสามคนไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังผลัดแรกครับ
คัดค้านการประกันตัวแจ้งข้อหาก็คือ
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาร่วมกันขายอาวุธปืนและกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ในชั้นสอบสวนเนี่ยมีรายงานว่านายสุวรรณหงษ์และนายอัครวิทย์ที่เขาเป็นพ่อลูกกันปฏิเสธนะฮะ
แต่ตำรวจมั่นใจมีพยานหลักฐานเอาผิดได้ทั้งหมด
ส่วนอีกหนึ่งครับคือนายปิยบุตรให้การรับสารภาพ
ดูทั้งสามคนสิครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
ยังอยู่ในเสื้อผ้าชุดเดิมตั้งแต่วันที่ถูกจับ
แล้วสีหน้าสีตาแม้จะสวมแมสก็ตามเนี่ย
สังเกตดูแล้วใบหน้าอิดโรยฮะก้มหน้าตลอดเวลาแบบนี้นะครับ
นักข่าวพยายามถามนายปิยบุตรเนื่องจากว่าเขาเป็นคนเดียวนะ
ในบรรดาสามคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวที่รับสารภาพว่าเป็นตัวกลาง
ในการจัดหาปืนและเครื่องกระสุนส่งขายให้กับเด็กอายุ สิบสี่
แต่ว่าพอนักข่าวถามล่าสุดวันนี้เนี่ย
ลองดูหน่อยฮะว่าเขาจะตอบหรือไม่ตอบยังไงบ้าง
ได้สั่งซื้อกับพี่จริงไหมพี่ ปิยบุตรได้ส่วนแบ่ง
ไม่ตอบคำถามเลยครับวันนี้ทุกคำถามที่ถามไปเนี่ย
ก้มหน้านิ่งเงียบนะครับมีรายงานว่าตำรวจขยายผลและออกหมายจับเพิ่ม
คนที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายอาวุธปืนที่เชื่อมโยงกับคดีนี้นะฮะ
เห็นว่าขยายผลออกหมายจับเพิ่มอีกสามคนอันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับ
มีผู้ชายสองคนครับ มีผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ผู้ชายอายุ สิบเก้า
และอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ข้อหาคือร่วมกันมีปืนและเครื่องกระสุนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
รวมทั้งร่วมกันขายปืนและเครื่องกระสุนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตามจับกลุ่มตัวเพื่อมาดำเนินคดีนะครับ